ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามให้ต่อค่ะมันเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
ที่มีคนร้ายเนี่ยขับรถไปประกบสองสามีภรรยาแล้วก็ใช้อาวุธสงครามยิงจนรถเสียหลักไปแบบนี้นะคะ
สามีภรรยาเนี่ยเสียชีวิตส่วนลูกเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วประเด็นก็คือตำรวจบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุดูมืออาชีพมาก
คือแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเป็นหลักฐานอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ช่วงเย็นเมื่อวานประมาณสักห้าโมงเย็น
ตำรวจสพรัศดาจังหวัดตรังได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันมีคนเจ็บและมีคนตาย
บนถนนสายตรังทุ่งสงศ์หมู่สองอำเภอรัศดาก็ไปตรวจสอบนะคะ
มีแพทย์เวรโรงพยาบาลรัศดา มีกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินกะปาง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างรัศดาไปช่วยกันค่ะไปตรวจสอบจุดตรงนี้นะคะ
ตัวรถเนี่ยมีรอยถูกยิงรถเนี่ยพลุนทั้งคันคุณผู้ชมค่ะ
รถพุ่งตกไปข้างทางแล้วไปชนกับต้นไม้ด้านหน้ารถคือพังยับเลย
คือร่างของเธอเนี่ยอยู่ระหว่างเบาะด้านหน้านะคะ
ถูกยิงด้วยปืนสงครามกระสุนเข้าหน้าผากหนึ่งจุดและเข้าที่หลังอีกสองจุดค่ะ
นอกจากนี้ในรถมีคนเจ็บอีกสองคือนายวีรยุทธ์ขุนอินอายุสามสิบเก้าเป็นคนขับนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนสงครามเหมือนกันกระสุนเข้าที่แผ่นหลังหลายสิบนัดพลุนทั้งร่างเลย
อีกรายคือเด็กชายวสิทธพลขุนอินอายุสิบสี่ขาขวาหัก
กู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลรัศดาแต่ปรากฏว่านายวิรยุทธ์เนี่ยเสียชีวิต
ส่วนเด็กชายวสิทธพลก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์ค่ะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ

ล่าสุดเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับชุดพิสูจน์หลักฐานของภูทรจังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็ชุดสืบสวนของสพรัศดาด้วย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปดูเรื่องของวิถีกระสุนปลอกกระสุนหลักฐานต่าง
ไปเจอชิ้นส่วนหัวกระสุนปืนขนาด ห้า
แล้วก็เรียกสอบปากคำพยานไปแล้วสามปาก
เพื่อหาสาเหตุในการนำไปสู่การคลี่คลายคดี
ถูกนำไปไว้ที่สพรัศดาแล้วนะครับ
นี่ฮะคันนี้นะครับเพื่อนำไปตรวจสอบเรื่องของหลักฐานต่างต่อ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเส้นทางบนถนนหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สามสายตรังทุ่งสงนะครับ
พบว่าสองข้างทางเป็นป่ายางพารามีบ้านของชาวบ้านอยู่ไม่กี่จุดนะครับ
และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ใกล้กับจุดกลับรถห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับวินาทีก่อนเกิดเหตุนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที
รถของนายวิรยุทธ์ขับมุ่งหน้าเข้าจังหวัดตรัง สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาที
มีรถกระบะ คล้ายกับอีซูซูสีดำพยายามขับไล่ตามรถของนายวีรยุทธ์
ที่ได้กลับรถไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วลักษณะคล้ายเร่งเครื่องด้วยนะครับ
ตอนนั้นนายวิรยุทธ์เนี่ยเหมือนกับเร่งเครื่องนี่ฮะกลับรถแล้วนะครับ
แล้วมีอีกคันหนึ่งตามไป คือนายวิรยุทธ์ตอนแรกเนี่ยขับมาก่อน
ก็เหมือนขับตามปกติแต่พอกลับรถแล้วมาตรงนี้ฮะ
เหมือนกับรถกระบะสีดำคันนี้เร่งเครื่องจะตามแล้วรถนายวิรยุทธ์เนี่ยพยายามขับหนีด้วย
มีกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งไปเห็นหน้าที่คนร้ายขับตามหลังรถของผู้ตาย
ระยะประชิดมากขึ้นไปอีกนี่ฮะ ใกล้เข้าไปอีกนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับ ไล่กันมาแบบนี้เลยนะครับห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
มีข้อมูลที่เราได้จากพระที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกับตำบลควนเมารูปหนึ่งนะครับ
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าเมื่อวานได้ผ่านจุดเกิดเหตุในช่วงเกิดเหตุพอดี
เห็นเหตุการณ์ที่รถของนายวิรยุทธ์ผู้ตายกลับรถอยู่ที่จุดกลับรถของบ้านหมู่สิบสี่
แล้วมีรถกระบะสีดำจอดชิดซ้ายอยู่คล้ายกับจอดสตาร์ทเครื่องดักรอริมทาง
พอนายวิรยุทธ์ขับรถผ่านก็กลับรถก็รีบขับตามไป
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุที่หน้าสนามไก่ชนเห็นรถกระบะคันสีดำรถกระจกลงมาเกือบสุด
จากนั้นคนนั่งข้างคนขับเอาปืนคล้ายอาวุธสงครามขึ้นมาเล็ง
ใช้ปากกระบอกปืนวางพาดที่ขอบกระจกแล้วยิงใส่รถฟอร์จูเนอร์
ยิงใส่ไปสามถึงห้านัดแต่ตอนนั้นหลวงพ่อบอกว่าก็ไม่รู้ว่ายิงถูกคนในรถหรือเปล่า
ส่วนตัวท่านเองเนี่ยท่านเห็นว่าพอเป็นเหตุคนยิงกันก็เลยรีบหลบหาที่ปลอดภัยก่อน
ซึ่งถือว่าเป็นเหตุที่อุกอาจมากเพราะว่าช่วงเวลาก่อเหตุยังเป็นช่วงที่เย็นๆแล้วก็มีชาวบ้านอยู่พลุกพล่าน
ไม่ชัด ผมตาไม่ค่อยดี ผมได้ยินสามนัด ได้ยินสามนัด แต่เพื่อนบอกว่าปืนเอ็ม ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงปืนอะไรนี่ผมก็ยืนแล้วผมก็หลบหลบตัวเลยกลัวจะเข้ามา
ไปก็ไปช้าช้านี่รถก็ไปช้าช้าแล้วรถนู้นก็ตามไปแต่ผมก็คุยกับเพื่อนว่า เออใจแข็งครั่นว่า เห็นถูกยิงแล้ว
ถ้าถูกเต็มเต็มมันก็พลิกเลยรถเพราะว่าต้องไปอยู่ที่หน้าบอลไก่นั่นแหละ
แล้วเขาก็มามันไม่ได้ยินแต่กำนันบอกผมว่ามันตามไปยิงอีก
มีชาวบ้านที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุนะครับบอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้สักห้าโมงเย็นกำลังนั่งอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงดังคล้ายกับประทัดดังเป็นชุดไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจคิดว่าชาวบ้านจุดประทัดที่วัด
เวลามีงานศพอะไรพวกนี้ก็จะจุดกันนี่นะฮะก็เลยไม่ได้เอกใจ
จนกระทั่งสิ้นเสียงไปก็มีเสียงรถชนกับต้นไม้ข้างทางดังสนั่นเลย
ก็เลยเดินออกมาดูเห็นรถพุ่งชนต้นไม้
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นรถใครจนมีญาติมาดูกันแล้วบอกว่าเป็นนายวิรยุทธ์ที่ถูกยิง
ซึ่งชาวบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่ารู้จักกับนายวิรยุทธ์นะฮะ
นายวิรยุทธ์เนี่ยเป็นคนนิสัยดีขยันทำมาหากินไม่เคยเห็นมีพิษมีภัยกับใคร
ส่วนรายละเอียดต่างเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับปมธุรกิจอะไร
หรือเกี่ยวกับอาวุธสงครามอะไรหรือเปล่า
เพราะว่านายวิรยุทธ์เคยถูกจับเกี่ยวกับอาวุธสงครามเมื่อสองปีที่แล้ว
อัตยาใจดี มีเบาะแสจากชุดสืบสวนของตำรวจนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายวิรยุทธ์เป็นคนขับรถนะครับ
ลูกชายนั่งเบาะหน้าข้างคนขับ นั่งอยู่คู่กับพ่อนะครับ นางสาววราพรภรรยานั่งเบาะหลังทั้งสามไปทำธุระที่บ้านของนางสาววราพรที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ช่วงกลับบ้านขณะขับมาถึงจุดกลับรถในพื้นที่หมู่ สิบสี่ตำบลควนเมาอำเภอรัศดา ก่อนจะถึงบ้านหนึ่งกิโลเมตร มีกระบะ อีซูซุแคปสีดำยกสูงขับไล่ตามประกบข้าง
จากนั้นคนร้ายลดกระจกลงมาเกือบสุดประตู
ยิงมาตั้งแต่หน้าวัดศรีรัตนารามนะครับ
แล้วรถของนายวีรยุทธ์ก็ไปเสียหลักลงข้างทางไปพุ่งชนอัดติดกับต้นไม้ ที่หน้าสนามไก่ชน
จากนั้นคนร้ายก็หลบหนีไปตามถนนหลวงนะฮะหมายเลขสี่ศูนย์สามมุ่งหน้าไปยังอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช

พอแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาดูเนี่ยพบว่ามีร่องรอยการถูกยิง
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายวิรยุทธ์นะครับ
คุณพ่อชื่อนายสมคมนะครับอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วพ่อของนายวิรยุทธ์นี่ครับ
พ่อบอกว่าลูกชายมีอาชีพรับจ้างแล้วก็รับซื้อน้ำยางปกติไป
ไปมาระหว่างบ้านกับบ้านภรรยา
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานลูกไม่ได้บอกอะไรไม่มีลางร้ายอะไร
แต่พ่อเองบอกว่าก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งต้องเกิดเรื่องขึ้น
เพราะเมื่อสามสี่วันก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุ
ลูกชายบอกว่าช่วงนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
เพราะมีคนกำลังปองร้ายเอาถึงชีวิต

จากเหตุการณ์นี้ตำรวจตั้งไว้สามประเด็นนะครับ
ขัดแย้งเรื่องธุรกิจน้ำยาง
ปัญหาเรื่องของชีวิตส่วนตัว
เกี่ยวกับธุรกิจสีเทา
นี่นะฮะแต่พ่อของนายวิรยุทธ์บอกว่า
คิดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องเงินหรือเปล่า
ลูกเคยมายืมเงินพ่อไปใช้เรื่องส่วนตัว
และกำลังจะเอาเงินกลับมาคืนพ่อที่บ้าน
ก่อนหน้านี้เหมือนกับลูกไปคบผู้หญิงคนนึง

แล้วยืมเงินไปสองล้านกว่าบาท
บอกว่าจะเอาไปลงทุนทำเกษตร
ภายหลังเนี่ยลูกชายไปทวงเงินคืนเจ็ดแสนบาท
แต่ว่าแฟนสาวคนนั้นไม่ให้คืน
ที่ลูกชายจะกลับมาอยู่กินกับภรรยา
ที่มีลูกด้วยกันเนี่ยฮะเพิ่งมาอยู่ด้วยกันแค่สิบสี่วัน

ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
ถ้ากลางคืนว่าโอเคอย่างวันมันกันนักทักฮิตถ้าทำปณีพวกว่านะ
โอกาสปนีคือมนุษย์นะหมาหมาคุณ หมาก็เจ้าก็ก็นะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ได้เรื่องนี้นะเราไม่รู้นะหมาคุณนะ คืออุปกรณ์เราอย่าเชื่อถือ
ตึงเอาเบียร์ไปต้องอำลานตึงมันก็กับเจ็ดเต้น กับเจ็ดเต้นตึงมันไม่ให้ตึงนั้นตึงเที่ยง
เที่ยงกันตึงมันตุ่มปนตึงกระหมอเมียเดิมเหลาไปนั่นเลย
ครับที่ผมไม่ได้ไม่มีไอ้คนเลยเพราะนั้นครับ
แต่ถึงพอมันมีปัญหาติงก็ก็ก็

แต่ทีนี้ถึงก็กลับจากเจ็ดแต้มก็ไม่ให้

ต้องเดือนอะไรผม พ่อครับอย่างนี้ไม่เกี่ยวน่าจะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะมัน
อยู่ที่ตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ของนางสาววราพรภรรยาของนายวรยุทธ์เนี่ยนะคะ
ก็ได้เจอกับนางรัตนาเพียรดีอายุหกสิบปี

แม่ก็บอกว่าศพของลูกสาวยังอยู่ระหว่างการผ่าชนะสูตร

ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา
ญาติไปรับศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในอีกสองวัน

บอกว่าเคยบอกว่าช่วงนี้
มีคนตามฆ่าอยู่
แต่จะหมายถึงตัวลูกสาวเอง
หรือสามีอันนี้แม่ก็ไม่รู้
ที่บอกว่าคนจะมาตามฆ่าเนี่ยไม่รู้ตามฆ่าใคร
ก่อนจะเกิดเหตุเคยมีรถกระบะสีดำ

คนขับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าประมาณนี้นะคะ

ว่านายวีรยุทธ์อยู่ในรถหรือเปล่า
ตอนนั้นน่ะถ้านายวิรยุทธ์อยู่ในรถ
ลูกสาวก็อาจจะถูกยิงตายไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วย
ก็บอกว่าให้ลูกสาวใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะ
คนเดียวนะโดยเฉพาะเวลากลางคืน
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าไม่รู้สาเหตุจริงนะคะ
คือตัวลูกสาวแม่เนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็รับซื้อน้ำยางไปขายเหมือนกับคนอื่นทั่วไป

ไม่เคยทะเลาะหรือว่าขัดแย้งอะไรกับใครในพื้นที่ด้วย
ส่วนความสัมพันธ์กับนายวิรยุทธ์สามีค่ะก็แต่งงานอยู่ด้วยกัน
มีลูกกันสองคนแยกทางกันช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นายวีรยุทธ์เนี่ยก็ไปมีครอบครัวใหม่ส่วนลูกสาวก็มีครอบครัวใหม่
ช่วงมกราคมปีนี้ค่ะแต่กลายเป็นว่าทั้งคู่ก็เลิกรากับคนใหม่ทั้งคู่
กลับมาคุยกันปรึกษาปัญหาหัวใจกันแล้วก็ตัดสินใจกลับมาคบกัน
แค่สิบสี่วันนะคะเพิ่งกลับมาคบหากันได้สิบสี่วันนะคะ
แต่แม่บอกว่า มั่นใจว่าเรื่องความสัมพันธ์ในชีวิตคู่มันไม่ใช่ปมเหตุ
หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้อดีตคนรักของฝั่งนายวิรยุทธ์
และอดีตคนรักของฝั่งลูกสาวเขาก็มากันทั้งคู่มาแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกเหมือนกัน เขาบอกว่ามีมีรถตามเขา
ก็ไม่ได้บอกซึ่งแม่บอกว่าก็ลูกระวังตัวหน่อย
ต่างคนต่างไปมีใหม่ถึงเลิกกันต่างเขาซึ่งเขามาอยู่ด้วยกันอีก
แต่ว่าเขาก็ไม่ทะเลาะอะไรกันอยากให้ขอให้เจ้าหน้าที่รีบ จับคนร้ายให้ได้เร็ว
ส่วนเด็กชายวสิทธพลที่บาดเจ็บนะคะก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะคะ
เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
หาเส้นทางหลบหนีของคนร้ายเบื้องต้นมั่นใจว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคน
และคนร้ายดูเป็นมืออาชีพนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของมือปืนอาชีพ ครับ
ดูจากลักษณะการก่อเหตุลักษณะการยิงอะค่ะ
คือตำรวจบอกว่ายิงเข้าจุดสำคัญคือจุดตายทั้งนั้นเลย
แล้วก็ไม่ได้มีทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรเอาไว้ด้วยครับ
เป็นมืออาชีพมากอยู่ระหว่างการตามตัวคนร้ายค่ะ
คือเชื่อว่าไปไล่กล้องวงจรปิดตามจุดอื่นเพิ่มเติมเนี่ยน่าจะเจอนะฮะ
เพราะว่าแถวนั้นก็พอมีบ้านคนที่เขามีกล้องวงจรปิดอยู่